รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย กับข้าวที่บ้านมันน้อยเหรอ ใบเตย ก็น้อยค่ะ มีแค่ไข่ทอดแล้วก็ผัก แล้วปู่กับย่าเขารู้ไหมว่าเราไม่ได้อิ่มหรอกแต่ว่าเรากินน้อยเพื่อให้ปู่กับย่าเขาอิ่มกว่าเรา ปู่กับย่าไม่รู้
ลำบากกันแค่ไหนลูก ลำบากมากค่ะตอนนี้ก็ไม่ได้ขายของแล้วค่ะ
แม่ไม่มีตังค์ลงของแล้ว
วันนี้มาถึงเพลงที่สามซึ่งเป็นเพลงเป้าหมายแล้ว

เห็นใบหน้าแล้วคิ้วขมวดเลยนะน้องใบเตย
เป็นไงครับเพลงนี้รู้จักไหม

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
ร้องได้ให้ล้าน

ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ

และข้ามเพลงนี้ไปเลย
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ครับสวัสดีนะครับแฟน

ลูกทุ่งสู้ชีวิต

นี้ช่อง สามสิบสอง นะครับ สิบแปดนาฬิกาตรง

ครับร้องครบสิบเพลงรับไปเลย

และตอนนี้เหมือนเดิมอีกเช่นกันนะครับ

นักสู้รุ่นจิ๋วครับ ครั้งที่แล้วค่ะเราอยู่กันกับ
น้องสาวตัวน้อยค่ะที่อยู่กันกับคุณปู่คุณย่าแต่ว่าเรียกคุณปู่คุณย่าว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะอยู่กันมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย จริงๆแล้วเนี่ยด้วยวัยของน้องอะน่าจะมีน้ำหนักเยอะกว่านี้แต่เนื่องด้วยอยู่ด้วยความเกรงใจค่ะก็เลยทำให้ไม่กล้าทานเยอะตัวก็เลยเล็กนอกจากตัวเล็กแล้วนะคะแต่ว่าใจครับ ใหญ่ค่ะช่วยที่บ้านทำงานกัน
หนักแน่นเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะไปย้อนดูภาพเรื่องราวชีวิตของน้องกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณธิดา นามสกุลจรบุลม ชื่อเล่นชื่อใบเตย อายุ สิบเอ็ด ปี เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนวัดโป่ง จังหวัดจันทบุรีค่ะ ที่บ้านอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ คนค่ะ มีย่า มีปู่ มีน้องชายของหนูและตัวหนูเองค่ะ พ่อแม่หนูแยกทางกันตั้งแต่หนูอายุ สาม เดือนค่ะ พอแยกทางกันหนูก็
มาอยู่กับย่าค่ะ แม่มาหาปีละครั้งค่ะ บางครั้งหนึ่งปีสองครั้งค่ะ พ่อก็มาหาบ้างค่ะ ทุกวันนี้หนูก็เลยเรียกปู่กับย่าว่าแม่กับพ่อค่ะ เพราะว่าปู่กับย่าเลี้ยงหนูมาตั้งแต่เล็กๆค่ะ พอห้าปีต่อมาพ่อก็มีลูกกับแฟนใหม่ค่ะ เขาก็เอาน้องมาอยู่กับปู่กับย่าเหมือนกันค่ะ หนูรักน้องค่ะ ก็พ่อเดียวกันสายเลือดเดียวกันค่ะ
ปู่ทำงานรับจ้างตัดไม้ค่ะ ตัดไม้เงาะค่ะ ไปขายค่ะ หนูช่วยแค่ยกไม้ลงจากรถค่ะ
ใบเตยเป็นเด็กดีครับ ว่านอนสอนง่าย บอกใบเตยช่วยทำไอ้นี่ทำไอ้นี่หน่อย ทำครับผม
ขนไม้ลงเตาก็ไปช่วยแบกไม้แหละครับไม่เคยบ่นเหนื่อยหน่อยก็ นั่งพักแป๊บนึงก็ช่วยเหมือนเดิม
ตัวเขาเล็กนิดเดียวก็สงสารมากอะครับพ่อแม่ก็ไม่มีต้องอยู่กับปู่มาตั้งแต่เด็กแล้วตั้งแต่แบบเบาะเลย
รักครับผมรักก็พ่อมันอีกเป็นห่วงการเรียนมั่งการกินข้าวกินอะไรเขาไม่ค่อยกินข้าวครับผอมก็ต้องกระแดงเลย
ย่าทำอาชีพขายผลไม้ค่ะ ขายที่ถนนเส้นจันทบุรีสระแก้วค่ะ หนูก็มาช่วยขายของค่ะ หลังเลิกเรียนค่ะ
ทุกวันนี้ย่าขายผลไม้ค่ะใบเตยเขาก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบค่ะช่วยขายข้าวขายของลำบากค่ะขายวันหนึ่งได้ไม่ถึงพันเนี่ยก็อยู่ลำบากค่ะทุนบางวันแทบจะไม่ได้คืนเลยค่ะถ้าขายได้แค่พันเดียว
สงสารปู่กับย่าค่ะ เพราะว่าเขามีหนี้สินเยอะแล้วก็ต้องมาจ่ายค่าเรียนเราอีกค่ะ หนูรู้สึกเศร้าค่ะ หนูอยากช่วยปู่กับย่าให้ปลดหนี้ให้ได้ค่ะ
เป็นหนี้สี่หมื่นต้องจ่ายเขาเดือนละสี่พันค่ะจ่ายมาสองปีแล้วจ้ะหนักก็ต้องสู้ค่ะใบเตยเขาก็คิดว่าที่ย่าติดหนี้ก็เพราะเขาเพราะเลี้ยงเข้ามาปลอบใจว่ามันไม่ใช่หรอกลูก มันเป็นของแม่แม่ต้องเอามาใช้จ่ายหมุนมันไม่ได้เป็นความผิดของหนูหรอกเดี๋ยวอีกหน่อยหนูโตหนูก็ช่วยแม่ได้ บอกให้เขาสู้ค่ะตั้งใจเรียน

หนี้สินแม่รับผิดชอบเองเขาก็พูดหนูอยากโตหนูอยากทำงานหนูอยากหาเงิน
ช่วยแม่ เสียใจไหมพอรู้ว่าย่าเป็นหนี้ เสียใจค่ะ

หนูจะปลดหนี้ให้ย่าให้ได้ค่ะ
ใบเตยมารายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตของเราวันนี้ต้องการ
เงินทุนเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเราเท่าไรครับ

ทำแทนทุกเรื่องไม่ได้

มูลค่าสองหมื่นบาทนะครับ

ร้อง

หลานแม่ค้าผู้กินนอนอยู่ข้างถนน

เชิญพบกับน้องใบเตยครับเชิญครับ

มาเลยตัวเล็ก
น้องใบเตยวันนี้มาในชุดพละนะครับ

มากับปู่กับย่าแล้วก็น้องชายค่ะ

ขอต้อนรับนะครับคุณย่าทองนะครับคุณปู่เสิร์ชนะครับ
แล้วก็น้องออสนะครับสวัสดีครับ

เวลานั่งล้อมวงกินข้าวกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันไหม

แล้วใบเตยจะกินน้อยสุด

แล้วปู่กับย่าเขารู้ไหมว่าเราไม่ได้อิ่มหรอก
แต่ว่าเรากินน้อยเพื่อให้ปู่กับย่าเขาอิ่มกว่าเรา

คุณย่าทองไม่เคยรู้ไม่เคยรู้เรื่องนี้

เคยสังเกตไหมคะตอนนั่งล้อมวงทานข้าวด้วยกัน

ก็เขาบอกว่าเขากินไม่เยอะค่ะ
เขาก็หนูทานแค่นี้แหละแม่หนูกลัวหนูอ้วน

พอได้รู้ว่าเขากินน้อย

ก็รู้สึกภูมิใจที่เขายังคิดว่า

อยากให้ปู่ย่าได้อยู่ได้กินมากกว่าที่เขาเป็นอยู่ค่ะ

มีแค่ไข่ทอดแล้วก็ผัก
ทุกวันนี้ที่บ้านลำบากกันแค่ไหนลูก

ตอนนี้ก็ไม่ได้ขายของแล้วค่ะแม่

คุณปู่เสิร์ชนะคะก็ไปตัดไม้

คุยกับเมียว่าไงบ้างคะคุณปู่

ที่ผ่านมานะเราก็คิดว่าเราเป็นภาระ
แต่วันนี้มันจะเป็นโอกาสของใบเตยนะ
ที่ใบเตยเนี่ยจะไม่เป็นภาระอีกต่อไป
เตอร์จะมีโอกาสที่จะช่วย เหลือครอบครัว

เพราะฉะนั้นตั้งใจทำให้ดีให้เต็มที่

ก่อนจะร้องอยากบอกอะไรคุณย่าบ้าง
หนูจะปลดหนี้ให้ยายได้ค่ะหนูจะสู้จ้ะ
คุณย่าอยากบอกอะไรใบเตยคะ
สู้นะลูกทำให้ดีที่สุด
คุณย่า ทำไมพูดเสร็จแล้วถึง
กลืนน้ำตาเข้าไปในอกล่ะคะ
หนูภูมิใจในหลานคนนี้มากค่ะ
ถึงเขาจะตัวเล็กเขาก็ทำสุดความสามารถของเขา

เห็นย่าเห็นปู่ทำอะไรเขาก็ช่วยค่ะ

เอาละตอนนี้เป็นโอกาสของเราแล้ว
มาเริ่มแข่งขันกันต่อเลยนะครับ
ในเพลงที่สามครับ
เพลงนี้มูลค่าสี่หมื่นบาท
อินโทรเพลงที่สามมาเลยครับ
เป้าหมายของน้องเพลงนี้ที่น้องหวังไว้ว่า
ได้สำเร็จจะเอาเงินไปใช้หนี้ให้กับคุณย่า

สู้ครับ เอาละ

มีทั้งหมดหกแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน

ใช้

มีสิทธิ์เลือกได้ทั้งหมดสามแผ่นนะครับ

แผ่นแรกนะครับเลือกแผ่นที่สี่นะครับ
ก็ภาวนาให้ออกมาเป็นข้ามเพลงนี้ไปเลยหรือเพลงเก่งก็ได้นะครับ

ดูกันนะครับตัวช่วยแผ่นที่สี่นะครับก็คือ

แต่ไม่เป็นไร ให้เบอร์ใครไว้ไหมครับ

ให้เบอร์พี่ไว้ค่ะ

เอาละครับสิทธิ์ตัวช่วยนะครับโทรหาคนรู้จัก
น้องขอเอาไว้ก่อนนะครับยังไม่ใช้เพราะฉะนั้น
จะใช้สิทธิ์เปิดตัวช่วยที่เหลือนะครับ
มีสิทธิ์เปิดได้อีกสองแผ่นนะครับ

ตัวช่วยแผ่นที่สองน้องใบเตยเลือก

นะครับ

ร้องเพลงเก่งของคุณครับ
เหตุการณ์พลิกผันนะฮะ

ก็ได้ร้องเพลงเก่งของตัวเอง

แทนเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
ใบเตยให้เพลงอะไรไว้กับทางรายการคะ

เพลงนี้มูลค่าสี่หมื่นบาท

เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สามเพลง มาครับ

เมื่อสุริยนต์ ยำสนธยา
หมู่นกกาก็บินมาสู่รัง
ให้มาคิดถึงท้องทุ่ง
นาเสียจัง
ป่านชะนี้คงคอยหวัง
เมื่อไรจะกลับบ้านนา

แต่อยากจะดัง

อยากจะเป็นดารา
ลำบากลำบน

อาย

สวงไม่ หาย

โชคดี

เรามี

แฟนเพล

ก็มี